ใครที่ชอบเมนูปูนาระวังให้ดีนะคะ
คือทานไปมันมีลูกปลิงเกาะอยู่

แล้วบางทีเราไม่รู้อะ

คือส้มแบบนี้แต่มันหยุยแบบนี้
นี่ต้องบอกนะว่าลูกปริงพวกนี้มันเป็นปรสิต
พบได้ในปูน้ำจืดก็อย่างปูนาเนี่ยแหละค่ะ

ปูนาแบบนี้หรือเปล่าที่เขาเอาไปใส่ส้มตำอะ
เออนี่แหละ ระวังนะคุณใส่ยำมะม่วงใส่อะไรแบบนี้เนี่ย นะคะ แซ่บนะ คุณชอบกินใช่ไหม
ใช่ ใช่คุณอริยาค่ะคุณทำลายความฝันดิฉันในบัตรดลเลย แล้วคุณชอบดูดปูด้วยใช่ไหม
ดูข่าวนี้ให้ดีเลยค่ะคือเกษตรกรที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะ
เขาก็เตือนบอกว่าใครชอบปูนา
ฝากนักข่าวไปบอกคุณโรสลินที่อ่านข่าวเช้าไทยรัฐด้วย
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าลูกปลิงจะซ่อนตัวอยู่

บางทีซื้อไปกินแล้วคุณแบบชอบดูด ต้องทำให้สุกก่อนนะ
คือเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากโรคต่าง
ทีนี้ค่ะพอมีเรื่องอะไรแบบนี้เราก็เลยไปถามอาจารย์เจต

คุณเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปถึงอาจารย์เจตคือดูข้างในก่อน

เอายังเอาอาจารย์เจตยังอาจารย์เจตละกันค่ะ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยนะคะอาจารย์จากภาควิชาวิทยชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
เคยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าปรสิทธิ์ที่พบในปูน้ำจืด
ส่วนใหญ่ก็คือปลิงเข็มแนะนำแบบนี้ไง

เอาไปต้มให้สุกก่อนจะมากิน
แต่ถ้าเกิดว่าเผลอกินลูกปลิงเข้าไปเนี่ย

มันจะตายในระบบย่อยอาหาร

ไปเป็นปริงตัวใหญ่เกาะอยู่ข้างในของเราไม่ใช่
โอเคแต่มันก็หยุยปะล่ะ เออซึ่งปูน้ำจืดเนี่ย มันก็หยุยไง

พญาติตัวจี๊ดพญาติใบไม้ในปอดอันนี้อันตราย
ดังนั้นใครที่เป็นสายปูนาทำให้มันสุกก่อนนะจ
ครกไหม เออ

ครกไหมจะกินปูก็ต้องระวังดูก่อนนะมันมีปิงหรือเปล่า
อย่างที่คุณบอกไปว่าต้องทำให้สุกก่อนใช่ไหม